ยายมะลิยายมะลิที่บอกว่ามีน้ำเหลืองซึมมาตามตัว
นอนอยู่บนเตียงเนี่ยนะคะแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์เพราะว่าลูกสาวยายมะลิเหมือนกับก็โดนแฝงร่างเหมือนกัน
ใช่แล้วที่บ้านนี้เลยบอกว่าอยากให้หมอปลามาอีกรอบนึงได้ไหม
มาดูหน่อยทั้งยายมะลิทั้งลูกสาวมาทำพิธีหน่อยแล้วก็เลยกลายมาเป็นเนี่ย
วอลด้านหลังของเราเนี่ยค่ะหมอปลาเนี่ยนะก็ลงพื้นที่ไป
หมอปลาลงอาคมปล่อยวิญญาณยายมะลิดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
พี่เบิร์ตคะดอมคะลองเดาสิเข้าไปในบ้านปั๊บหมอปลา
อาการจะเป็นยังไง ก็ตามสูตรต้องหาวต้องอกอากอกอาก
ค่ะแล้วบ้านยายอยู่ที่ปฐุมธานีพอหมอปลามาถึง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะนี่เข้ามาตรงห้องของยายมะลิแล้ว
ครับ พอเข้ามาปั๊บเริ่มแล้วเมื่อกี้ อะอ้าปากรอก็คือหาว อ้าปากแล้ว
น้ำตาไหลจะอาเจียนตลอดเวลาค่ะหลังจากนั้นหมอปลาก็คุยกับลูกสาวยายมะลิ
ก็คือนางสาวเป้อายุสามสิบสี่ปีที่เป็นลูกสาวคนเล็กอะนะลูกสาวเอ่อ
นางสาวเป้เนี่ยบอกว่าช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเธอมีอาการเหมือนกับโดน
โดนเข้าอะ จู่ไปเอาของไหว้แม่ย่านางรถมากินแล้วเธอไม่รู้ตัวด้วยนะ
ตอนนั้นน่ะแฟนมาทักเลยว่าเธอทำไมเธอเอาของมาไหว้มากินแบบนี้เหมือนเป็น
สัมภเวษีเลยเธอก็เริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มกังวลทีนี้ฝันถึงแม่ด้วยไง
แม่ก็คือยายมะลินี่แหละค่ะฝันว่าแม่มาหาจนเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราที่ผ่านมานะคะ
จู่เนี่ย ก็มีอาการเหมือนโดนผีเข้าอีกครั้งหนึ่งเลยเอาอยากให้หมอปลามาตรวจสอบดู
ดูหน่อยว่าสรุปมันคืออะไรกันแน่หมอปลามาถึงนี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็น
ให้นางสาวเป้นั่งเหยียดขาใช่ไหมทำพิธีแล้วแป๊บนึงเนี่ยนะตัวนางสาวเป้มีอาการแล้ว
มือเท้าชามือเท้าเย็นด้วยสาเหตุเพราะอะไรอะก็เพราะว่ามีวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย
ที่มาจากยายมะลินั่นแหละมาแฝงร่างของนางสาวเป้อยู่ วิธีการจะแก้เนี่ยต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณค่ะ
แล้วหมอปลาก็บอกให้ลูกสาวคนโตก็คือนางสาวสินีนาฏกับลูกสาวคนเล็กคือนางสาวเป้คนนี้
คุณผู้ชมดูนะให้เอาน้ำน่ะมาล้างเท้าให้แม่ก็คือยายมะลิแล้วให้บอกลานี่ค่ะจังหวะการล้างเท้าแม่นะ
แล้วบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดทำพิธีปลดปล่อย ร่างยายมะลิแล้วเนี่ยในสามอาทิตย์นะยายมะลิอาจจะต้องลาโลกนี้ไป
ซึ่งเรื่องนี้เคยบอกตั้งแต่รอบที่แล้วที่มาที่บ้านแล้ว ลูกยังร้องไห้อยู่เลยตอนนั้นยังทำใจไม่ได้แล้วบอกว่าขอไปคุยกันก่อน ใช่
ขอไปตัดสินใจก่อนว่าจะเอายังไงดี จังหวะที่ลูกสาวคนโตเนี่ยล้างเท้าปรากฏว่าร้องไห้ออกมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูดูประโยคที่ลูกสาวคนโตพูดกับแม่เหมือนกับเป็นการร่ำลาเลยค่ะ
จะ ร่ำลา ยายมะลิแต่ทีนี้คุณผู้ชมพอให้ร่ำลากันแล้ว หมอปลามาแล้วคุณผู้ชมหมอปลาให้ลูกเนี่ยร่ำลา ใช่ อา ค่ะ
หลังจากนั้นจุดธูปสิบหกดอกครับ แล้วหมอปลาก็เตรียมน้ำมนต์เตรียมเทียนเตรียมสายสิญจน์ ที่เห็นเขียนเขียนอยู่เนี่ย เขียนชื่อของยายมะลิลงบนกระดาษแล้วลากลูกศรไปมานะระหว่างชื่อกับนามสกุลเป็นการแก้เคล็ด
อันนี้ตามความเชื่อของเขา เป็นการแก้เคล็ดปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณยายมะลิให้กลับสู่ภพภูมิที่ควรจะเป็นครับ
แล้วก็เอาสายสิญจน์มาผูกหัวยายมะลิกับนางสาวเป้ แล้วก็นำมีดหมอเนี่ย ไปแตะครับ
ไปแตะบริเวณหน้าผากของคุณยายมะลิครับ นี่ฮะจังหวะแตะ ค่ะ
บางช่วงนะคุณผู้ชม ยายมะลิสั่นนะ มีอาการตัวสั่น
ระหว่างทำทำอยู่เนี่ยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตครับค่ะ
ไฟตกด้วยอะ สองรอบอะ ไฟตกสองรอบครับ ไม่ใช่รอบเดียวด้วยไหม
แล้วหลังเสร็จพิธีหมอปลาให้นางสาวเป้ออกจากห้องทันทีเลยนะ
เพื่อจะทำพิธีปลดปล่อยร่างของยายมะลิโดยนำสายสิญจน์ผูกปลายผมของคุณยายมะลิ
และนำบทสวดมนต์เปิดให้คุณยายฟังครับ ก่อนจะตัดเนี่ยตัดปลายผม
นำมาม้วนใส่กระดาษที่เขียนชื่อของคุณยายมะลิเอาไปทิ้งที่วัดในภายหลังครับ
นี่นะเสร็จสิ้นพิธีแล้ว อืมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะหมอปลาบอกด้วย
บอกว่าการที่ลูกสาวคนเล็กต้องรับแล้วก็ต้องสื่อถึงสัมภเวษี
เพราะปกติคนเป็นแม่มักจะห่วงห่วงลูกคนเล็ก
แล้วก็อยากที่จะให้สมบัติใช่ไหมคะแต่ว่ากรณียายมะลิเนี่ย
ยายมะลิไม่ได้มีสมบัติอะไรแล้ว มีแค่สัมภเวสีในร่าง
ถูกต้องค่ะซึ่งยายมะลิหลังจากเสร็จพิธีหมอปลาบอกนะคะ
บอกว่าน่าจะไม่เกินสามอาทิตย์น่าจะเสียชีวิต
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาบอก ซึ่งจริงหมอปลาก็แจ้งกับลูกทุกคน ครับ
แจ้งกับคนในครอบครัวหมดแล้วล่ะค่ะส่วนนางสาวเป้ล่ะ ถูกต้องครับเพราะเขามี การรับ สืบทอด
จะอยู่ได้อีกนานไหมหรือยังไง
หมอปลาบอกว่าอ๋อสำหรับนางเสาเป้อาจจะอ่อนเพลียหน่อยช่วงแรก

ไม่ห่วงครอบครัวไม่ต้องกังวลอะไรเลยคือมีแค่อ่อนเพลียแค่ช่วงแรกเท่านั้น
แล้วตัวนางเสา เป้เองเนี่ยหลัง จากทำ พิธีเสร็จนี่ค่ะ เราก็มา ถาม หนูก็ หนู ก็ไม่ แน่ใจ เพราะว่า หนู

หลังจากที่ทำพิธีปลดปล่อยสัมภเวษีแล้ว
แล้วก็ขอบคุณหมอ ปลา ที่มาช่วยเหลือครอบครัว เธอ เรา เราไม่สามารถ เรา

แต่ช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะก็จะดูแลยายมะลิให้ดีที่สุดนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ